มีกลุ่มวัยรุ่นเข้าไปรุมทำร้ายลูกค้าที่นั่งกินหมูกระทะอยู่นะครับ
เป็นการกินจิ้มจุ่มอยู่ที่ร้านแห่งหนึ่งที่อุบลนะฮะ
ล่าสุดก็ทราบตัวแล้วบอกว่าเป็นวัยรุ่นที่ชอบอ้างตัวว่าเป็นขาใหญ่ในพื้นที่นะครับ
เป็นคลิปเหตุการณ์ขณะที่มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งบุกเข้าไปในร้านจิ้มจุ่ม
ในพื้นที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีโอ้โหชุนละมุนเนี่ย
หยิบอะไรได้อ้าวปลาทุ่มเครื่องโอ้นี่มันร้านอาหารนะเนี่ย
นะฮะเอาเก้าอี้มาไล่ทำร้ายลูกค้าที่นั่งกินอยู่เนี่ย
ลูกค้าคนอื่นแตกหนีกระเจิงเอาตัวรอดกันไปหมดเลย
ผู้โพสต์เฟซบุ๊กแล้วก็มีการโพสต์คลิปกับภาพเนี่ย
เป็นผู้ชายได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะแล้วก็ลำตัว
หลังถูกรุมทำร้ายข้อความก็บอกว่า
เป็นความป่าเถื่อนของนักเรียนในพื้นที่อำเภอโขงเจียมอุบลราชธานี
เรื่องมีอยู่ว่าน้องชายเนี่ยคนงานสองคนแล้วก็เพื่อนอีกหนึ่งคนรวมกันสี่คน
ไปกินจิ้มจุ่มในร้านอาหารแห่งหนึ่งในตัวอำเภอโขงเจียม
นั่งอยู่ดีกลับโดนทำร้ายร่างกายจากคนภายนอกที่ไม่ใช่ลูกค้าด้วยกัน
งกรานปีนี้งดเที่ยวโขงเจียมชีวิตไม่ปลอดภัย
ขณะนั่งกินจิ้มจุ่มยังโดนนักเลงทำร้าย
เหตุเกิดกลางดึกของแปดต่อเนื่องเก้าเมษายนที่ผ่านมานะครับ
คนเจ็บคือนายมงคลสมสนออายุ ยี่สิบเจ็ด ปี แล้วก็นายสมพงศ์บุตรวงอายุ ยี่สิบแปด ปี
พร้อมกับเพื่อนอีกสองคนรวมเป็นสี่คนที่บาดเจ็บ
ล่าสุดเยาวชนที่ก่อเหตุเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีและบอกว่า
สาเหตุที่ไปทำร้ายผู้เจ็บเพราะได้รับคำสั่งจากในโจ้นามสมมุติ
โจ้เนี่ยเป็นขาใหญ่ในพื้นที่ของอำเภอโขงเจียม
แต่ไม่รู้ว่าคำสั่งนั้นมันคืออะไรนะฮะ
ก็เลยใช้เวลาในการสอบปากคำสักหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ปล่อยตัววัยรุ่นกลุ่มนี้ไป
นายมงคลเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีเด็กเสิร์ฟเตือนให้ระวังวัยรุ่นแก๊งนี้แล้วนะครับ
แต่ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้เพราะว่าไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
แวะไปกินจิ้มจุ่มเองก็ไม่คิดว่าจะมาโดนทำร้ายอะไรกันมากมายขนาดนี้
ด้านคดีเนี่ยตอนนี้ตำรวจก็รอผลการตรวจจากแพทย์แล้วก็การสอบประคำเพิ่มเติม
เพื่อดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บกับกลุ่มที่ก่อเหตุที่ว่า
เขาเป็นกลุ่มขาใหญ่ในพื้นที่นี่แหละนะฮะ
ขณะที่ทางด้านของนายนวัฒน์ศรีหาพงศ์อายุ สามสิบสอง ปีเจ้าของร้านจิ้มจุ่มก็เดินทางไปแจ้งความเหมือนกัน
ไปเอาเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเพราะว่าทำทรัพย์สินเขาเสียหาย
ลูกค้าก็หนีกระเจิงไปเงินก็เก็บไม่ได้เสียหายไปสักประมาณหมื่นกว่าบาท